สองเริ่มต้อง ถูกต้องวยี่สิบสองที่มา
ถนนน้ำทองหมู่เก้าตำบลนาจักร

นอนคว่ำหน้าเจ็บหนักไม่รู้สึกตัว

ของแล้วรถเกิดพลิกตีลังกาขณะข้ามลูกระนาดกลางถนน
มูลเหตุเพราะไม่ชำนาญการใช้รถ
โดยไม่เฉลียวใจว่ารถเป็นระบบดิสเบรก
แต่นิดเดียวก่อนข้ามลูกระนาดรถก็พลิกตีลังกาล้ม
คนขี่ตกกระแทกพื้นสลบไม่รู้สึกตัว
เป็นยืมรถเขามาไหมก็ อ๋อ นี่มัน ยืมรถน้องมาเจ้า
ษณะเปิ้นให้อย่าเบรกแหละเนาะ เจ้าแกมาคนเดียวเจ้า
อุทาหรณ์เตือนภัยยืมรถคนอื่นมาใช้
ต้องศึกษาทดลองขี่ให้ชินมือ

หากผลีผลามกดแรงรถอาจพลิกคว่ำไม่ทันตั้งตัว

หากเจ็บมากถึงขั้นเสียชีวิต
เพราะภัยอันตรายมีอยู่รอบตัว
เราต้องรู้เท่าทันเพื่อป้องกันประสบอุบัติเหตุ